ส่วนเหตุการณ์นี้ครับก็ชัดเจนนะฮะ
เลื่อนการกลับเมืองไทยหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะกลับเมืองไทย สิบ สิงหาคม
ลูกสาวคุณอุ้งอิ๊งเป็นคนประกาศเมื่อวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาใช่
แต่ว่าล่าสุดเมื่อตอนช่วงเช้าเกือบเก้าโมงเช้าอะครับ
ผมถ่ายทวิตดูอุ๊ยตกใจเลยนี่แอคเคาน์จริงใช่ไหม
เช็คทุกตัวสะกดเฮ้ยของจริง

เช็คแล้วเช็คอีกปรากฏว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ
ทวิตข้อความเมื่อตอนช่วงเช้า แปดโมงห้าสิบห้า นาที
บอกว่าอย่างนี้ครับผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทย
จากวันที่สิบไปอีกไม่เกินสองสัปดาห์
วันเวลาจะแจ้งอีกครั้ง หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
ดูจากข้อความที่ทวิตนี้นะฮะ
เป็นการทวิตข้อความหลังผ่านวันเกิดมาทั้งหมดเนี่ย

เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมคุณอุ้งอิ๊งมีการประกาศ
โพสต์ภาพแล้วบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะกลับเมืองไทย
สิบ สิงหาสนามบินดอนเมือง
หลังจากนั้นคุณทักษิณก็มีการวีดีโอคอลคุยกับพี่น้องชาวเสื้อแดง
อ่านี่เป็นภาพที่วันนั้นเนี่ยคุณอุ้งอิงเนี่ยโพสต์นะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคุณคิงปิดคอมเมนต์ในโพสต์นี้แล้วด้วย อืม
แล้วก็ยังไม่เห็นการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมใดๆนะครับ
วันหลังจากวันที่มีการประกาศเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ทีนี้ถ้าหากว่าดูทวิตของคุณทักษิณล่าสุด

บอกว่าไม่เกินสองสัปดาห์
เดิมทีกำหนดการเนี่ยสิบสิงหาใช่ไหมครับ

ดูปฏิทินแล้วไม่เกินสองสัปดาห์นะ

ก็ประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไม่เกิน ยี่สิบห้า สิงหา

ถ้าดูจากที่ทวิตข้อความแล้วมาดูเทียบกับปฏิทินเวลาเนี่ย
ซึ่งถ้าเป็นห่วงนั้นก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาคม
อาจจะผ่านพ้นการโหวตนายกแล้วหรือไม่
เพราะ สิบหก สิงหาสารรัฐธรรมนูญท่านจะชี้ออกมาว่า
ผู้ตรวจการแผ่นดินที่ยื่นเรื่องนั้นท่านจะตัดสินใจอย่างไร

อาจจะมีการโหวตนายกก็เป็นไปได้
ดังนั้นทั้งหมดนี้ครับต้องรอติดตาม
ชาวเน็ตเห็นทวิตข้อความปั๊บเข้าไปคอมเมนต์กัน
บางคนบอกเลยว่าทวิตท่านโดนแฮ็กแน่เลยเนี่ย
ยังคงรอท่านนายกในดวงใจนะคะ
บางคนบอกว่าคุณจตุพรแม่นมาก

บางคนบอกว่าดิวยังไม่จบใช่ไหมครับ

แล้วมีบางคนไปคอมเมนต์สั้นคุณดูฮะ
บรรทัศน์ที่สองนั่นน่ะ เผลอเจอ ทำไมคะ
คำนี้จะดุ้งนะคะคุ้น
สะดุ้งครับสะดุ้งไปตามๆกันครับ ค่ะ
ขณะที่คุณเจี๊ยบอมรัฐโชคประมิตกุลครับ

อยากให้คุณทักษิณตรงไปตรงมาสักครั้ง
ว่าข้อเท็จจริงคือรอตั้งรัฐบาลเสร็จก่อน
ไม่ใช่หมอเรียกไปตรวจร่างกาย
เพราะประโยคสุดท้ายที่คุณทักษิณทวิตไว้คือ
หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
หลากหลายความเห็นที่ร้อนแรง

ใครบอกว่าคุณทักษิณเลื่อนกลับเป็น สิบ ยี่สิบ ครั้ง

ครั้งแล้วครั้งเล่า
บางคนแซวแบบนั้นก็มีเหมือนกัน